สำหรับในวันนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องของฟุตบอลทีมชาติไทย

ก็ต้องคุยกันต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าเรามีคิวที่จะลงแข่งขันนัดสุดท้ายรอบแบ่งกลุ่มในการแข่งขันเอเชียนคัพ
ถือว่าเป็นเกมสำคัญเกมชี้ชะตาเลยก็ว่าได้

หลังจากที่ชนะเกมแรกชนะบาเรนได้เก็บสามคะแนนมา
สถานการณ์ก็ดีขึ้นถือว่าโอกาสเปิดกว้าง
คือแค่เราเก็บได้ผลเสมอ
ก็น่าจะสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้แล้ว

ใช่ค่ะและที่สำคัญนะคะมีการประกาศว่าใครที่จะมาเป็นกรรมการตัดสินในเกม
คือต้องดูเรื่องนี้เพราะว่าการเจอกับเจ้าภาพหลายคนก็เป็นห่วง
การตัดสินที่บางทีมันอาจจะเข้าทางเจ้าภาพอะไรแบบนี้
แต่ว่าผลปรากฏว่านะคะผู้ที่จะมาตัดสินเกมที่ไทยจะเจอกับเจ้าภาพสหรัฐอาหรับเอมิเรตในวันพรุ่งนี้นะคะ
ก็เคยเป่าในเกมนานาชาติที่ไทยชุดใหญ่นั้นลงแข่งขันหลายครั้งอยู่เหมือนกันนะครับ
ย้อนกันไปหน่อยนะครับเขาเคยลงทำหน้าที่ตัดสินนะครับให้กับเกมที่ไทยนั้นลงทำการแข่งขันในศึกอาเซียนครับ
สองพันสิบหก นัดชิงชนะเลิศนัดแรกที่ไทยนั้นบุกไปแพ้อินโดนีเซียมาก่อน หนึ่งต่อสอง
จำได้ไหมเกมนั้นอะที่เราบุกไปแพ้ อืม แต่ว่าสุดท้ายเราได้แชมป์
เกมนั้นเนี่ยนะพอสุดท้ายเรากลับมาเล่นที่ราชมังคลากีฬาสถาน แล้วเราเก็บชัยชนะได้ใช่ไหม
ที่เราเจอกับอินโดนีเซียอีกครั้งแล้วรู้สึกว่าเราชนะแค่หนึ่งศูนย์นะ
เกมในวันนั้นรู้สึกจะไม่พอแล้วเราไปแพ้ด้วยกฎประตูทีมเยือน อืมอะว่ากันต่อ
นะครับนอกจากนั้นยังเคยเป่าเกมเอเชียนคัพ สองพันสิบห้า รอบคัดเลือกที่ไทยนั้นแพ้คูเวตไป หนึ่งต่อสาม ที่ราชมังคลากีฬาสถาน นอกจากนี้นะฮะถ้าพูดถึงเรื่องของรูปแบบในการเป่า
คือโดยรวมแล้วเนี่ยไม่เคยมีปัญหาคือมีแค่พอเป่าแล้วไทยแพ้
คือไม่มีปัญหากับทีมชาติไทยแต่ว่าเขาเคยมีปัญหากับเกมระหว่างเมียนมาร์กับโอมานนะคะในเกมคัดบอลโลก สองพันสิบสี่ รอบน็อกเอาท์
ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยผู้ตัดสินคนนี้นะคะริวจิให้จุดโทษโอมานแบบค้านสายตาแฟนบอลเมียนมา
ก็เลยมีการจราจนจนการแข่งขันถูกยกเลิกไปแล้วก็
อีกหนึ่งเกมนะคะในกลุ่มเดียวกันกับเราก็คืออินเดียกับบาเรน
ผู้ตัดสินจะเป็นชาวอุสเบกิสถาน ครับ
ไปดูเรื่องราวของทีมชาติไทยกันหน่อยนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามกันหน่อยว่าเอ๊ะเป็นยังไงบ้าง
ทางธิริพันธ์เองก็บอกว่าขวัญกำลังใจตอนนี้ดีขึ้นนะครับ
จากการเก็บชัยชนะเหนือบาเรนในนัดที่แล้วหนึ่งต่อศูนย์
ก็เป็นคนที่วิ่งสู้ฟัดนะวิ่งตลอดทั้งเกมวิ่งเยอะจริง
แล้วก็นอกจากนี้ ยังได้พูดคุยถึงนักเตะในบางตำแหน่ง
เพราะว่ามันก็มีหลายจุดที่น่าเป็นห่วง
เรื่องของกองกลางตัวรับ ธนบูลก็เจ็บเดี๋ยวต้องดูว่าจะฟิตทันไหม
แล้วนอกจากนี้ก็ยังมีตำแหน่งกองหลังอย่างทางด้านพรรษาเหมวิบูรณ์ที่ลงไม่ได้แน่เพราะติดโทษแบน
ใช่ก็ต้องมาดูกันว่าใครจะมาลงเตะในตำแหน่งนี้นะคะ
ที่สำคัญก็มีการล้าบ้างมาจากเกมนัดก่อนหน้านี้
แต่ว่านิวทิติพันธ์ก็บอกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
เพราะว่ายังมีเวลาให้ได้พักฟื้นร่างกายและทุกคนน่าจะหายทัน
พูดถึงกองหลังหน่อยก็มีโอกาสเหมือนกันที่เราจะได้เห็นมิก้าชูนวลศรีออกสตาร์ทเป็นตัวจริง
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังคงมีเฉลิมพงศ์เกิดแก้วรอสแตนบายอยู่นะครับ

ซึ่งเจ้านิวก็บอกว่าไม่สนใจเรื่องของสถิติหรอก
เพราะว่าโฟกัสอยู่ที่ปัจจุบันเอามากกว่า
แล้วก็เกมการแข่งขันฟุตบอลทุกอย่างมันเป็นไปได้
ก็เลยเชื่อว่าทีมจะมีผลการแข่งขันที่ดีกับเกมนัดนี้อย่างแน่นอน

ไทยกับสหรัฐอารับเอมิเรตสถานการณ์ในขณะนี้ยืนยันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะคุณผู้ชมนะ
ถ้าเกิดว่าพรุ่งนี้ทำได้แค่เสมอก็จะมีสี่แต้ม

พอมีสี่คะแนนปุ๊บยังไงซะไทยก็จะเข้ารอบแน่
ในการได้โคต้าเป็นอันดับสามที่ดีที่สุด
ก็มาจากสถานการณ์ในกลุ่ม ซี แล้วก็กลุ่ม ดี นะคะที่จะต้องแย่งอันดับที่สามของกลุ่มทั้งสองกลุ่มนี้ยังไม่มีคะแนนเลย

และจะต้องมาเจอกันในเกมนัดสุดท้ายด้วย
จะมีคะแนนมากที่สุดก็คือสามคะแนนเท่านั้น
แต่ปัญหารอบต่อไปก็คือถ้าเป็นอันดับที่สามที่ดีที่สุด

ทีมเดี๋ยวต้องดูนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไร
แล้วก็อย่างไรซะถ้าหากว่าโชคดีกว่านั้น
เกิดไทยชนะขึ้นมา เกิดฟอร์มดีนะ

นี่ก็ถือว่ามีโอกาสดีเหมือนกันเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ

ยังไงซะก็ต้องดูผลอีกคู่ก็คือ
ทางด้านอินเดียจะเจอกับบาเรนผลจะเป็นอย่างไรนะครับ
ก็พรุ่งนี้ย้ำเรื่องของเวลาครับน้องพิชชี่ฮะ
ค่ะห้าทุ่มก็ส่งกำลังใจให้กับช้างศึกทีมชาติไทยนะคะ
อุตส่าห์เก็บสามคะแนนมาได้แล้วในเกมนัดที่สอง
อีกสักหนึ่งคะแนนหรือจะให้ดีสามคะแนนเลยแล้วกัน

เพื่อรอบ สิบหก ทีมเราจะได้เจอทีมอ่อนหน่อย
เดี๋ยวต้องว่ากันนะครับว่าผลงานจะเป็นอย่างไร